อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ทำให้เราต้องสูญเสียชีวิตของทหารไปสามนาย
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสอยู่อีกหนึ่งนายนะครับ
เหตุการณ์เครื่องบินนะครับของกองทัพบก เป็นเครื่องบินลาดตระเวนไปตกที่แม่ฮ่องศรนะครับ
กองทัพบกได้ปูนบำเน็ตเจ็ดชั้น
แล้วก็เลื่อนยศเป็นพลตรีให้กับนายทหารสามนายที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับ
ขาดการติดต่อจากหอบังคับการบินจังหวัดแม่ห้องศรเมื่อวานนี้
แล้วก็ภายหลังก็ไปตรวจสอบพบว่าไปตกอยู่ที่บริเวณเขตใต้บ้านห้วยพึ่ง
ตำบลห้วยผาอำเภอเมืองแม่ห้องศร
มีทหารที่ไปกับเครื่องบินกองทัพบกลำนี้สี่นายนะครับ

คือร้อยโทนรพลพุกทองร้อยโทวโรธแรงกระโทกซึ่งเป็นนักบิน
และร้อยโทเขมราชดวงแก้นะครับ
อีกนายหนึ่งนะครับจ่าสิบเอกนัชนันเขื่อนแก้วตอนนี้บาดเจ็บสาหัส
ขณะเดียวกันหลังพบเครื่องบิน ทหารก็ได้ขอกำลังเสริมจากมูลนิธิบรรเทาสาธารณภัยแม่ฮ่องสอนมาร่วมกู้ศพนะครับ
ซึ่งก็ต้องเดินเข้าไปประมาณสองกิโลเมตรถึงจะถึงจุดที่เครื่องบินตก
จ่าสิบเอกนัชนันเขื่อนแก้วที่บาดเจ็บ ก็ถูกไฟลวกตามตัวนะครับ
ก็ยังพอรู้สึกตัวอยู่แต่ก็อาการสาหัสถูกนำตัวส่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สิบเจ็ด ได้เคลื่อนย้ายศพของทหารสามนาย
ออกจากโรงพยาบาลศรีสังวานเพื่อนำไปยังท่ากาศยานจังหวัดแม่ห้องศร
โดยเมื่อถึงท่ากาศยานแม่ห้องศรได้มีพิธีประกอบพิธีเคารพศพวางพวงหลีดและรดน้ำศพ
โดยมีพันเอกกิติพงศ์ชื่นใจชนรองผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรเป็นประธาน
ก่อนจะทำการเคลื่อนย้ายขึ้นเครื่องบิน สี่สองเก้าห้า ของกองทัพบกนำศพไปยังภูมิลำเนาบ้านเกิด
โดยศพของร้อยโทนรพลพุกทองนำไปยังจังหวัดลบบุรีร้อยโทวโรธแปลงกระโทกส่งไปยังจังหวัดนครราชศรีมา
และร้อยโทเขมราชดวงแก้วนำส่งไปยังจังหวัดเชียงราย
ด้านพันเอกหญิงทักษดาสังขจันทร์ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็บอกนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีแสดงความเสียใจต่อกำลังพล
และครอบครัวของนายทหารทั้งสามนายที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
โดยได้สั่งการให้กองทัพดูแลเยียวยาครอบครัวของผู้สูญเสียอย่างดีที่สุด
จัดพิธีศพให้อย่างสมเกียจพร้อมกับปูนบำเน็ตตามระเบียบทางราชการ
ส่วนผู้บาดเจ็บก็ขอให้ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำว่าภารกิจทางทหารนั้นมีความเสี่ยงตลอดเวลา
แต่เชื่อว่ากำลังพลทุกคนเต็มใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองเพื่อประชาชนและประเทศชาติ
อยากให้ครอบครัวของผู้สูญเสียจงภูมิใจในหน้าที่และความเสียสละของกำลังพลทุกคนค่ะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็บอกว่า
ได้รับรายงานว่าเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดจากเครื่องยนต์ขัดข้องนะคะ
ทำให้เสียการทรงตัวทางกองทัพบกก็ได้ให้กำลังใจ
แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต หลังจากนี้ต้องไปตรวจสอบว่าเครื่องบินรุ่นนี้มีกี่ลำ
เพราะเท่าที่ทราบก็คือเครื่องบินรุ่นนี้ใช้มานานแล้วค่ะ
มีช่างเครื่องมีนักบินนะแล้วก็มีช่างถ่ายรูปแล้วมีรองพุงลอยเขาขึ้นไปด้วย
กองทัพบกเขาให้กำลังใจอยู่แล้วนะก็เขาแสดงความเสียใจอยู่แล้ว
ต่อการสูญเสียของกองทัพบก เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาดูว่าเครื่องยนต์เครื่องบินที่ใช้ในรุ่นนี้มันมีทั้งหมดกี่ลำ
แล้วจะต้องมา มา มาปรับเพราะว่าเท่าที่ทราบมันใช้มาประมาณ เกือบสามสิบปียี่สิบเจ็ดปี
เครื่องบินลำนี้นักบินก็ไปสี่นายนะฮะเป็นนักบินสองนายอีกสองนายเนี่ยเป็นชุดลาดตระเวนนะครับ
พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก
ระบุว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กองทัพต้องสูญเสียบุคลากรที่มีฝีมือไปถึงสามนาย
ยืนยันว่ากองทัพบกจะให้การดูแลทุกด้านอย่างเต็มที่และเหมาะสมที่สุด
โดยเฉพาะการจัดพิธีศพอย่างสมเกียจการดูแลด้านสิทธิของกำลังพล
และการมอบเงินช่วยเหลือตามสิทธิ์ทางราชการตามทางราชการนะครับ
ซึ่งในเบื้องต้นผู้เสียชีวิต จะได้รับเงินช่วยเหลือโดยประมาณหนึ่งล้านหกแสนบาท
ถึงหนึ่งล้านเก้าแสนบาทต่อนายตามสิทธิ์ของแต่ละนาย
พร้อมกันนี้กองทัพบกได้ปูนบำเน็ตพิเศษเจ็ดชั้นยศให้กับร้อยโทวโรธแปลงกระโทก
ร้อยโทนรพลพุกทองซึ่งตำแหน่งปกติเป็นนักบินกองพันบินที่ยี่สิบเอ็ด
และร้อยโทเขมราชดวงแก้วตำแหน่งปกติเป็นรองผู้บังคับกองร้อยอาวุธเบา
กองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบเจ็ด โดยทั้งสามนายได้เลื่อนชั้นยศเป็นพลตรีนะครับ
อกจากนี้ก็จะต้องรอการสอบปากคำนักบินที่รอดชีวิต
เพื่อที่จะได้ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นขณะออกบินรัฐระเวน
กองทัพบกก็ใช้ในการบินรัฐตระเวนนะครับ
เป็นภารกิจในการพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติบริเวณแนวชายแดน
ซึ่งทางศูนย์การบินทหารบกก็ได้ทำการปรับปรุงตามวงรอบ
แล้วก็มีรายงานให้ทราบอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าที่สุดแล้วเมื่อวานนี้ก็หายไปจากจอเรด้าของศูนย์การบินที่แม่ฮ่องสอนนะฮะ
แล้วก็ไปเจอว่าตกลงไปซะแล้ว